เรื่องนี้ค่ะต่อเลยนะคะเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวคือความนักท่องเที่ยวอยากจะเป็นพลเมืองดี
คุณผู้ชมดูคลิปแล้วเล่าให้ฟังมันเกี่ยวกับรถตุ๊กกับรถแท็กซี่ค่ะ
แล้วรถแท็กซี่คันนี้
ไปถูกรถตุ๊กตุ๊กคันหนึ่งลักษณะความซอยแคบเนาะ ตรงเนี้ยแล้วปรากฏเออแล้วปรากฏนี่ถนนข้าวสารกันนะคะแล้วปรากฏว่ามันก็ไปเกิดการเฉี่ยวชนกันนะคุณเบียดกันไปเบียดกันมาโอ้โหช่องมันก็เล็กเหลือเกินจนสุดท้ายเหมือนไปเบียดแล้วไปแทรกไปเฉี่ยวกัน ครับ
พี่เสื้อขาวที่เป็นเจ้าของรถแท็กซี่พยายามมาเจรจากับทางด้านของตุ๊กตุ๊กแล้วจะให้ตุ๊กตุ๊กเนี่ยรับผิดชอบให้เรียกประกันมาก็ได้แต่คือคนขับตุ๊กตุ๊กไม่ยอมแล้วโวยวายเสียงดังแล้วพยายามบอกว่าไม่ได้ชนไอ้รอยตรงนั้นน่ะที่มันเป็นรอยมันเป็นรอยเก่าเขาไม่ได้ชนสุดท้ายมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

มันก็ไม่ถูกไม่ควรอยู่แล้วเนาะ